อุโบสถเงินหลังแรกในประเทศไทยนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่วัดศรีสุพรรณครับ
บรรดาเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ
แห่ไปอยู่ที่นี่กันครับคุณผู้ชมครับ นี่ดูดีๆครับ ลองดูสังเกตนะครับที่นี่คืออุโบสถและประติมากรรมที่ทำจากเงินภายในวัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ไหน ค่ะ
เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
ได้มาชมพุทธศิลป์ที่งดงาม
ลวดลายรอบโบสถ์ที่แกะดุลลายแผ่นเงินเป็นภาพวิถีชีวิตการค้าของชาวไทยในอดีต
ยังมีประวัติของสิบชาติสมาชิกอาเซียนทั้งตราประเทศ
การแต่งกายสถานที่สำคัญและสัตว์ประจำชาติด้วยครับ
และยังมีภาพสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ
ยุคเก่าและยุคใหม่ให้ชมด้วย
และอีกมุมนะครับที่ต้องไปชมก็คือบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับ นี่ไงครับ
ดูดูนะครับอันนี้จุดเป็นตานะบอสโคนะครับ
เป็นรูปนั่นนะครับคนไทยมองเข้าไปสวยนะครับ
มุมหนึ่งครับบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ต่างมาปรากฏตัว
อยู่บนปฏิมากรรมบนอุโบสถเงินด้วยนะครับ

มุมตรงฐานด้านล่างนะครับเมื่อสักครู่เห็นไปแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม เป็นสไปเดอร์แมนไอรอนแมน นะครับใช่ครับ
แทรกอยู่ตามชื่อเมืองต่างที่สำคัญของโลกครับ

จะพบลวดลายที่พื้นนะครับ
พร้อมลูกศรที่ชี้ไปถึงองค์พระประธานของของโบสถ์นะครับ
และยังมีภาพดวงดาวจากราศีและจานบิน
อีกที่ช่องหน้าต่างก็มีกิจกรรมสัตว์หิมพานต่างนะครับ
ก็ยังพบกัปตันแจ็คสเปโร่
กัปตันเดวี่โจนจากหนังฮอลลีวูดนะครับ

เขาเหมือนให้เราต้องค้นหานะครับผม
เพราะว่าไม่ได้เห็นเด่นชัดมากนะครับ
แต่เราต้องดูรายละเอียดทั้งหมดของการแกะสลัก

นี่ไงคือถ้าเกิดว่ามองแบบผิวเผินมองไม่เห็นแน่นอน

ซึ่งทางด้านพระครูพิทักษ์สุธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ
บอกว่าการมาเที่ยวอุโบสถเงินหลังแรกของโลก
ไม่ใช่จะมาเซลฟี่ถ่ายรูปกันอย่างเดียว

เพราะว่ามันมีความรู้แฝงอยู่ด้วย
แฝงเรื่องของคติธรรมต่าง

พิทักษ์โลกจากสิ่งที่มันไม่ดี
จะนำทางไปสู่ทางสงบนะทางธรรมนะ

ก็ต้องได้ทั้งความรู้ความเข้าใจกลับไปด้วยนะคะ
แล้วก็ตรงกำแพงก็มีเรื่องราวให้ค้นหามากมายเลยนะฮะ
นี่คือแบบแฝงอยู่ต้องแบบว่า ก้มๆส่องๆต้องเพ่งดู

ต้องค้นหาเป็นกุศโลบายด้วยนะครับ